ดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าก่อนนะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยเนี่ย
ก็อยู่ที่หลักเลขตัวเดียวใช่ค่ะนะฮะแค่สองรายเท่านั้น
เป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วก็เลยทำให้เราเริ่มพูดถึงเรื่องของ
การคลายการผ่อนมาตรการต่างไปถึงพรกรฉุกเฉิน

เอาตัวเลขก่อนนะครับวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคแถลงว่าไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่สองรายนะครับเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเดิม
ก็เป็นชาวกรุงเทพเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าปีนะครับที่ไปติดจากครอบครัว
โดยมีคนในครอบครัวป่วยโควิดสิบเก้าอยู่สามคนนะฮะ พี่เขยพี่สาวและหลานสาว
ล่าสุดหญิงคนนี้ติดอีกอีกคนนึงเป็นผู้หญิงชาวนราธิวาสอายุห้าสิบเอ็ดปี
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้วเพิ่มขึ้นอีกสองราย
และไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย
สะสมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยคือ สามพันสิบเจ็ด รายนะครับ รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
รายเสียชีวิตสะสมห้าสิบหกศพเท่ากับว่าตอนนี้
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบสามราย ส่วนมาตรการต่างๆนะครับ
วันนี้หลังการประชุมคอรมอนะฮะซึ่งวันนี้วันอังคาร
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะหลังจาก video conference กันมาหลายสัปดาห์

นี่มากันทุกกระทรวงนะฮะ

ถูกต้องมาตรการทางด้านสาธารณสุขต้องเข้มข้นค่ะ

นี่ถ้าไม่ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสก็เข้าได้

ถูกต้องฮะสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วย

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี

วันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้
คณะกรรมการสบค.
จะลงพื้นที่ไปติดตามความพร้อม
ของกิจการร้านค้าที่ได้รับการผ่อนปลน
ให้เปิดบริการในระยะที่สอง

ว่าจะมีมาตรฐานในการดูแลเมื่อเปิดให้บริการอย่างไรบ้าง
พร้อมกับย้ำว่าทุกกิจการ
เมื่อผ่อนปลนให้เปิดได้แล้ว
คุณต้องรักษามาตรฐานด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะอืมอ่า
คือทางสบคบอกว่าคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้คุณต้องทำ
หากหย่อนยานนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ก็จะสั่งปิดเปิดได้ก็ปิดได้

ส่วนการบังคับใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกรฉุกเฉิน

เรื่องนี้ต้องพิจารณาเรื่องมาตรฐานของสาธารณสุขเป็นหลัก
แล้วก็ที่มีรายงานข่าวว่า
เอกประยุทธ์ให้กอรมไปทำโพลสำรวจความเห็นประชาชนพล

ไม่ได้ให้หน่วยงานของรัฐไปทำโพลสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องนี้นะครับ
ว่าจำเป็นต้องคงเอาไว้ไหม

จะยึดจากด้านสาธารณสุขเป็นหลัก
โดยคำนึงถึงมาตรฐานทางด้านการสาธารณสุขนะครับ

เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีโพลใครทำมาก็แล้วแต่

แต่เท่าที่ทราบก็มีสื่อบางสื่อก็ไปทำ
เวลานี้ก็มีผู้เห็นชอบ

สถานที่ที่เตรียมการจะปลดล็อกระยะที่สอง
ว่าท่านได้มีแผนในการปฏิบัติตามมาตรการของรัฐ
ของศูนย์โควิดได้ครบถ้วนหรือไม่ หรือท่านมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติม
ทั้งนี้เพื่อจะมาเป็นแบบอย่างในการที่ให้ สถานประกอบการอื่นๆได้นำมาใช้
ให้เท่าเทียมกันนะครับทั้งนี้เขากราบเรียนไปแล้วว่า
อะไรก็ตามที่เปิดได้ก็ปิดได้ ผมจำเป็นต้องพูดแบบนี้นะครับ
งั้นทุกคนก็ลืมตัวไปเรื่อยไม่ร่วมมือ ไม่รักษาระยะห่าง
ไม่ใส่หน้ากากไม่อะไรพวกนี้คือไม่ไหม้ทั้งหมดอะ
ส่วนการประชุมสบควันนี้นะครับนายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีบอกว่า
วันนี้ที่ประชุมมีการคุยกันเกี่ยวกับการผ่อนคลายมาตรการ
เรื่องล็อกดาวน์ต่างนะฮะก็เป็นคณะกรรมการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับ
มีเลขาสมชเป็นประธานนะฮะซึ่งในที่ประชุมเนี่ย
ทางกพนะครับคณะกรรมการราชการพลเรือน
ได้รายงานเกี่ยวกับการจัดเวลาการเหลื่อมเวลาทำงานของข้าราชการอืมอ่า
เพื่อลดความแออัดในการเดินทางมาทำงานทั้งไปและกลับนะครับ
โดยจะเหลื่อมเวลาเป็นสองช่วงเวลาด้วยกันก็คือให้มาเข้างานเจ็ดโมงเช้ากับแปดโมงเช้า
ค่ะนี่นะฮะแต่ว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าอ่าไปเหลื่อมมากกว่านี้อีกได้ไหมอืม
อย่างเช่นถ้าจะเลิกค่ำกว่านี้อีกเนี่ย จะได้หรือไม่
จะได้ไม่ไปแออัดกันในช่วงเวลาของการเดินทางโดย เฉพาะรถไฟฟ้านะครับ ค่ะ
ส่วนรัฐวิสาหกิจ ห้าสิบหก แห่งในไทย ตอนนี้ได้รายงานไปยังสบคว่าได้เหลื่อมเวลาการทำงานแล้วนะครับ
เหลื่อมเวลาเป็นเจ็ดเวลาด้วยกันนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทางสบคบอก
แล้วก็ทางรัฐวิสาหกิจก็มีการทำงานที่บ้านมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานด้วย
ก็จะเหลือแต่ของเอกชนนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสบคแล้วก็ครม.บอกว่า
ทางเอกชนเขาเราก็ไม่สามารถไปมีมาตรการในการบังคับได้
ก็เป็นการขอความร่วมมือนะฮะตรงเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเพราะว่าคนภาคเอกชนเองก็เยอะนะครับ
หลังจากนี้คงอาจจะต้องไปรณรงค์ผ่านทางกระทรวงแรงงาน
แล้วก็กระทรวงการคลังอาจจะต้องหามาตรการจูงใจ
อย่างเช่นบริษัทไหนต้องการซอฟต์โลนนะหรือว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ก็ต้องไปมีเงื่อนไขในการทำงานที่บ้านให้มากขึ้น อืม
นี่นะครับ ส่วนเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่จะช่วยเหลือเป็นเวลาสามเดือนตอนนี้
ปิดลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็ปิดการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ด้วย
แต่วันนี้มีการเปิดอีกนะครับที่ศูนย์รับร้องทุกข์
รับเรื่องร้องทุกข์ของกระทรวงการคลัง
แต่ว่าใช้สถานที่ที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์
ก็อย่างที่เรารายงานท่านเมื่อสัปดาห์ก่อนอืม
ว่าเปิดในสองสามวันนี้คือเปิดเพื่อให้มายื่นเรื่องร้องทุกข์จริง
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
ครับแล้วเดี๋ยวจะมีการหารือร่วมกันว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลือกันอย่างไรต่อไป
ได้บ้างเพราะว่าตามโครงการเราไม่ทิ้งกันมันจบไปแล้วไง ปิดไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่มาให้ยื่นเพื่อทบทอนสิทธิ์อีกรอบนะฮะอันนี้คือให้มายื่นเรื่องร้องทุกข์เอาไว้
ใช่นะครับวันนี้มีคนมาโอ้โหสองพันกว่าคนนะถือว่ามาเยอะนะฮะ
ก็ยังมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับรับจ้างทั่วไปอายุสี่สิบแปดปีชื่อนายธนงศักดิ์เนี่ย
ถึงขั้นกระโดดขึ้นเวทีอาคารอเนกประสงค์เลยอะ บอกว่าเขาต้องการทวงถามสิทธิ์
เรื่องเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเพราะว่าถามมาหลายสัปดาห์แล้ว
รอบแรกก็จะได้รอบสองก็จะได้รอบสามก็จะได้แต่ผมรอบที่สี่
ผมยังไม่ได้เลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไม่รู้จะกี่รอบต่อกี่รอบ
แล้วท่านเลขากับท่าน โฆษก ภายในวันที่สิบห้า พฤษภาเนี้ย
เขาจะจ่ายในเกณฑ์ที่คนผ่านรอบแรกแล้วให้ได้ ใช่ไหม นั้นมันก็แสดงว่า
วันนี้วันที่ สิบสอง จะเป็นวันสุดท้ายของขีดถูกสีเหลืองนี้
ของรอบแรกนี้ ใช่ไหม แล้วคุณว่าถ้าไปอังคารอีกอังคารหนึ่ง
ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองไปแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยตรวจสอบสิทธิ์ให้กับ
นายธนงศักดิ์นะฮะก็พบว่าผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ค่ะ
เป็นผู้ได้รับเงินเยียวยานะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ระบบขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
คือได้เงินแน่นอนคาดว่าเงินจะเข้าอังคารหน้า
อ่าผู้ที่ได้ช่วงนี้นี่ก็จะได้สองเดือนเลย จาก ห้าพัน บาทก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่น บาท ใช่ค่ะ อืมค่ะ